คุณผู้ชมไปลงใต้กันก่อนก่อนที่จะไปดูเรื่องของอากาศหนาวไม่รู้มันเหตุการณ์มันซ้ำรอย
เหนียวไก่หาย เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปจอดรถเล่นเกมหน้าร้านเกม อีกแล้วเหรอ ผู้หญิงเหมือนกัน
เอาข้าวเหนียวไก่เนี่ยวางไว้หน้ารถ ออกมาเอ้าเหนียวไก่หาย ตะกร้าหน้ารถเหมือนเดิมเลย
ทำยังไงดีไปขอดูกล้องวงจรปิดไปเห็นภาพด้วยเอาไปดูเลยคุณผู้ชมครับ
โจรลักเหนียวไก่ภาษาใต้พูดไงอะ พูดไง
โจรลักเหนียวไก่ เออเหนียวไก่ โจรลักเหนียวไก่สดสดร้อนร้อน
แฮชแท็กร้านพี่หนึ่งดวงเด่นสนุกเกอร์บขศนี่มาแล้ว
อยู่เอ๊ยังไงดีเอ๊เอาเอาถุงนี้ละกันเอา
เขาบอกว่าคนในภาพนี้เป็นผู้หญิงวัยกลางคนครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอดหน้ามร้านสนุกเกอร์
ก่อนจะทำทีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยบ้างสบโอกาส
มองซ้ายมองขวาอ้าวเห็นของในตะกร้าหน้ารถหยิบเหนียวไก่ไปครับ
น้องที่ถูกขโมยก็เลยเอาภาพนี้ไปเผยแพร่มีการแชร์กัน
โอ้โหมีการวิจารณ์กันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเองก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ร้านดวงเด่นสนุกเกอร์นะฮะตั้งอยู่ในซอยบขศนครศรีธรรมราชนะฮะ
ไปพบกับนางสาวตะวันจันพบอายุสิบห้าปีนะฮะ
นะฮะก็ยังคงเป็นเยาวชนอยู่นะครับนะฮะ
เป็นเจ้าของเหนียวไก่ที่หายไปเป็นข้าวเหนียวกับไก่ทอด
เจ้าตัวบอกว่าก็ซื้อเหนียวไก่มาเนี่ยยี่สิบเอ่อแปดสิบบาท
ข้าวเหนียวไก่ทอดแปดสิบจากร้านตลาดคูขวาง
ตั้งใจจะมากินกับน้องชายอีกสองคนก่อนกลับบ้านไปแวะเล่นเกม
คือร้านนี้มันเป็นทั้งร้านเกมแล้วก็มีโต๊ะสนุกด้วยนะครับนะฮะ
เหนียวไก่เอาไว้ที่หน้ารถพร้อมกับน้ำเต้าหู้สองถุง
ไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ไปเล่นเกมครึ่งชั่วโมงกลับออกมา
ทิ้งขยะหน้าร้านเอ๊ะทำไมของหน้ารถเรามันหายไป
เหนียวไก่หายไปก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแจ้งเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านใจดีเอาเอาไปร้อยหนึ่งเอาไปซื้อกินแล้วกัน
เห็นว่ามาเล่นเกมไงก็เลยให้ไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวน้องจะไม่มีข้าวกินนะฮะ
ก็ไปซื้อเหนียวไก่ทอดมาใหม่ทำให้ได้กินข้าวเหนียวไก่ทอด
อย่างที่หวังกับน้องทั้งสองคนนะครับ
ซึ่งหนุ่ยได้กินเหนียวไก่อย่างนี้ตอนนี้ ไปซื้อไม่แล้วค่ะ ต่างร้านต่างร้านใจเลย คนนึงคนนึง เรียบร้อยแล้วครับ ใครใคร ใครซื้อให้คะ ผีเข้าไอ้ตังค่ะ นี่นี่นี่คนนึงคนนึง เจ้าร้านเดิมไหมคะ ร้อยไหมคะลูก ค่ะ ไม่ร้อยไปรุ่นหรอก มีอะไร

ข้อกันไหนไอ้นี่

ลงเฟซบุ๊ก เพราะเดี๋ยวเจ้าของร้านจะให้กินฟรีหนึ่งปีหรือว่า อีกแล้วเหรอ
เหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจำได้ใช่ไหมน้องเหนียวไก่นะฮะ
ทางด้านของนายสารวุฒิบุญพักดีพนักงานร้านเกมเป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์
บอกว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นสุนัขฆ่าไปกินหรือเปล่า
แต่ว่าไปเปิดกล้องดูบอกว่ามีโจรนะครับ
คนทุกคนแหละไม่ใช่แค่น้องคนนี้ระวัง
อันนี้แค่ข้าวเหนียวไก่ยังหายถ้าเป็นของที่มันมีค่ามากกว่านี้
มันก็คงเสียใจมากกว่านี้แหละนะอย่าทิ้งของไว้หน้ารถโดยเด็ดขาดเลยนะครับ